มาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสงขรากันหน่อยครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค
จะไปรับแม่กับลูกซึ่งขายของอยู่ที่ตลาด
ขับรถตามมาจับเลยบอกว่าพรบก็ไม่มี

ผิดหลายกระทงเงินก็ไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับ
สุดท้ายต้องยึดรถแล้วลากรถไปไว้ที่สอนอน
แล้วเธอเนี่ยร้องไห้ร้องห่มบอกว่า
ไม่มีเงินเดี๋ยวขอไปรับแม่ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวกลับไปจ่ายค่าปรับแต่ตำรวจก็ไม่ยอม
เกิดเป็นภาพเหตุการณ์นี้ขึ้นไปชมครับ
เขาจะเอารถหนูไป ถึงหนูว่าไปเอาไปไม่ได้พี่คนหนูต้องรับลูกกับแม่กับป้า เราต้องแยกแบบนี้แล้วกันนะเรื่องความจำเป็นความสงสารก็ส่วนหนึ่ง
แต่เรื่องของการทำผิดกฎจราจรก็ส่วนหนึ่ง
ถามว่าผิดจริงไหมก็ผิดจริงหลายกระทงซะด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ

ถนนไซบุรีตัดกับถนนสายบุรีเขตเทศบาลนครสงขราครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณพิชยาเกิดแสงสุริยงครับ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากตลาดนัด
แล้วถูกตำรวจจราจรขี่ตามหลังเรียกตรวจถามว่ามีพรบไหม

ก็เลยร้องขอว่าอย่ายึดรถหนูได้ไหม
เพราะว่าต้องการจะไปหาลูกนะขายของอยู่ที่ตลาด
แล้วเดี๋ยวจะไปเสียค่าปรับให้ทีหลังไม่ใช่จะไม่ไปเสีย
เพราะห่วงลูกมากขายของก็ไม่ได้

แต่สุดท้ายตำรวจเขาก็ไม่ยอมครับ
เธอก็ล็อกคอรถแล้วก็เดินร้องไห้ออกไป
ดันไปเจอกับนายธนวัฒนสงขรา
ซึ่งเป็นหัวหน้าสาขาพักไทยศรีวิลัยในพื้นที่
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปนี่แหละเอาไปโพสต์นะฮะ

พยายามไปช่วยเหลือให้ตำรวจผ่อนผันไปก่อน
เกลี่ยกันไปยังไงเธอก็จะไปเสียค่าปรับอยู่แล้ว

แล้วจังหวะชุลมุนโต้เถียงกันอยู่นั้นเนี่ยนะ
โชคดีครับมีนายตำรวจระดับผู้กอง
เดินทางมาถึงจุดนี้พอดีบังเอิญมาเจอ
พูดจาดีเชียร์เข้าไปช่วยไก่เกลี่ย

ว่าเธอมีความผิดหลายกระทงนะ
แต่ว่าอรุมอร่วยปรับเพียงสองร้อยเท่านั้น
รถเนี่ยต้องยึดเอาไว้ก่อนเอาไปไว้ที่โรงพักก่อน
เช้าอีกวันหนึ่งก็ไปเสียค่าปรับ

ไม่มีใบขับขี่นะน้องไม่พกน้องไม่มีใบวงกลมนะ
ไม่มีทะเบียนเล่มมาครบ
ไว้นะ คือสี่ข้อหาที่แกตั้งนะคะ แต่ผู้กองเขาก็สงสารเขาลดราคาให้สองให้เสียสองร้อย สี่ข้อหานะฮะอารมณ์อร่วยเหลือ

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกเอกนรงสวัสดิกานนท์นะฮะ
ผู้กำกับการสพเมืองสงขราเองก็บอกว่า
สาเหตุที่ต้องยึดรถเพราะว่ามีความผิดหลายกระทง

แต่ว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าตอนนั้นผู้เสียหายอาจจะมีอารมณ์ร้อน
อาจจะไม่พอใจที่ถูกยึดรถก็เลยโวยวายขึ้นมา
กลายเป็นเรื่องใหญ่โตนะฮะก็จะมีการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง

แต่เราก็ย้ำแบบนี้ว่ายังไงกฎหมายมันก็คือกฎหมายเนอะ
แต่ว่าถ้าอารุมอร่วยได้ก็ต้องขอร้องทางตำรวจให้พิจารณาด้วย
ก็ต้องใช้หลักนิติธรรมคู่กับรัฐศาสตร์นะคะช่วยกัน